ดูกันต่อเลยค่ะอุบัติเหตุนี้ที่เกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุกลางดึกเลยคุณผู้ชม
เนื่องมาถึงเช้าเลยเมื่อเช้าตรงนี้ค่ะ
ถนนจรรย์สนิทวงนี่รถติดยาวเหยียดเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนประมาณตีหนึ่งครึ่งค่ะ
ก็ได้รับแจ้งถนนมันยุบตัวมันซุดลงมาแบบนี้เนี่ยนะคะ

ใช่ค่ะวอนโว้สีเงินคันนี้ตกลงไปในหลุมยุบ
จุดที่เกิดเหตุอยู่เนี่ยตรงปากซอยจรรย์สนิทวงแปดสิบสอง
ขี่มาก็ประสบอุบัติเหตุ
คนที่ขี่เนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายเป็นผู้ชายนะคะ

จุดตรงนี้เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเห็นสภาพไหม
ถนนที่มันยุบมันซุดลงมาเนี่ยกว้างประมาณสามเมตร

ทีนี้พอเกิดเหตุเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึง
ก็ช่วยเหลือนำตัวคนเจ็บที่ขี่มอเตอร์ไซค์ส่งโรงพยาบาล
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาขับรถมาทางสะพานพระรามเจ็ด

ซึ่งตอนนั้นมีมอเตอร์ไซค์ที่มีคนเจ็บนี่แหละค่ะเขาขี่นำมา

แล้วพอถนนมันยุบลงไปมันซุดตัวลงไป
มอเตอร์ไซค์ก็เสียหลักล้มพลิกคว่ำถลายไปหลายเมตรเลย
ส่วนตัวเขาขับรถมาก็ประสบเหตุเหมือนกัน

เพราะว่าเขากลัวไงไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนอีกนะคะ
แต่เช้าวันนี้ต้องถามว่าซ่อมถนนกันเสร็จหรือยัง
โอ้โหเมื่อเช้านี้นี่คือรถติดยาวเลยเหมือนกัน
นี่เป็นภาพล่าสุดที่ทีมข่าวของเราลงไปสำรวจตรวจสอบช่วงสายเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่เขตบางพลัดเนี่ยเขาเอาเครื่องจักรใหญ่เอารถบดลงพื้นที่ซ่อมเลยค่ะ
แล้วเขาปิดถนนเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นการชั่วคราวนะ
คุณคิดดูสิจรรย์แล้วปิดร้อย

นี่ค่ะคือเอาแผ่นเหล็กออกเอาหินคลุกมาถม
ใช้รถบดอัดหินคลุกในหลุม
แล้วอย่างที่บอกค่ะพอปิดปุ๊บเนี่ย
รถนะยาวหางแถวไปอยู่นู้นสะพานพระรามเจ็ดเลยค่ะ

เจ้าหน้าที่เขาก็เปิดช่องจราจรให้ช่องหนึ่งเลนหนึ่ง
เพื่อเป็นการระบายรถที่ติดขัดอยู่
เจ้าหน้าที่ตำรวจสนบางพลัดก็บอกกับทีมข่าวนะ
ถนนเส้นนี้จะกลับมาใช้ได้แบบปกติเลย

เขาคอยอำนวยความสะดวกอยู่โบกรถให้อยู่นะคะ
บดอัดกันก่อนนะเอาเหล็กแผ่นมาปิดนะฮะ

รถติดยาวเลย นะครับใช่ค่ะ